อย่าให้หงุดหงิดนะวันนี้พาแฟนมาด้วย
เฮ้ย ไหนไหนคนไหน
คนไหน คนไหน โอ้โห เป็น เลย แฟนเป็นเด็กช่าง ช่าง
ช่างก่อสร้างหรือว่าเป็นช่างกลช่างไฟฟ้า

ไม่ดูซิกแพคก็ได้ดูอกไหมดูอก
ถ้าเธอเปิดแล้วเราเปิดด้วยนะเราไม่โกง ของเธอไม่ต้อง เธอไม่ต้อง อ๋อ
ไหนโชว์ซิกแพคให้พวกพี่ๆดูหน่อยสิ
คุณลูกๆ นะ มามา คะ

เฮ้ยอย่าบุมบามนะเราอะ อะไรนะคะ วันนี้
คำตอบคือสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ขอให้ถึงแสนแล้ววันนี้นะ